เรื่องคือมีแม่ลูกแม่ลูกคู่หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านฝ่าย
ฝ่ายน้ำล้นผ่านฝ่ายน้ำล้นแต่ไม่พ้นฮะมอเตอร์ไซค์ถูกน้ำพัดไป
ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือระหว่างที่ทั้งคู่แม่ลูก
ตกน้ำลงไปแม่พยายามดันลูกขึ้นมา
พยายามดันลูกเข้ามาลูกรอดแม่ตายฮะ

นี่คือภาพหลังจากที่ลูกชายเห็นแม่ตายจมน้ำไปแล้ว
ไปไปมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยหยิบรองเท้า
ข้างหลังเนี่ยเหมือนมีคนขี่คอพี่เขาอยู่

และทีมงานของกู้ภัยเนี่ยก็เลยเอาภาพนี้ไปให้

ทีมงานเลยเอาภาพนี้ไปให้สามีของผู้เคาะร้ายดู

เมียผม พี่บอกเนี่ยเมียผมแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นร่างนะฮะ
ภาพนี้เหมือนกับว่าเมียของพี่เขาเนี่ย
เกาะหลังพี่เขาขึ้นมาเดินเหมือนเดินตามมาหาลูกอีกที
เหมือนยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้สร้างความสะพรึงให้กับทุกคนทั่วไปนะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปดูเหตุการณ์อีกทีก่อนที่จะมีภาพถ่ายติดวิญญาณนี้
เหตุการณ์สลดใจเกิดขึ้นก็คือนี่คือฝ่ายน้ำล้น
คนที่จะข้ามไปได้ถนนอีกฝั่งนึงเนี่ย
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าน้ำซึ่งมีความแรงและลื่นฝ่าไป

ไม่พ้นมอเตอร์ไซค์โดนน้ำพัดลงไป

แม่พยายามตะเกียกตะกายและเอาแรงสุดท้ายดันลูกขึ้นไป

ดันลูกขึ้นไปลูกรอดฮะเป็นลูกชายลูกชายรอด
แต่แม่ไหลไปตามน้ำลูกชายก็มองตามแม่

สุดท้ายแล้วร่างแม่หายไปรับตา
ชุดประดาน้ำต้องมามาถามน้องอะ
ชุดประดาน้ำก็มาถามน้องว่าเป็นยังไงมายังไงฮะ

เล่าไปเล่ามาเจ้าหน้าที่บอกว่าแม่ไปแล้วนะ

ค้นหาศพอยู่นานกว่าจะเจอ
ระหว่างนั้นเจอหมวกก่อนเจอหมวกกับเจอรองเท้าก่อน

ก็เลยเอารูปหมวกกับรองเท้าเนี่ย
มาให้สามีหรือแม่ของน้องแต่ให้สามีดูนะฮะ
ให้สามีของผู้เคาะร้ายก็คือคุณพรเพลินดู
สามีบอกเมียผมใช่ฮะเมียผม

ภาพนี้ก็เลยกลายเป็นภาพดูออกหลอน
ภาพถ่ายจิตวิญญาณประหนึ่งว่า
คุณพรเพลินอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้วคือเกาะตามพี่เข้ามา
จะกลับมาหาลูกลูกรอดตายกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ครับ
ชาวบ้านบอกว่าฝ่ายตรงนี้โดยปกติไม่ค่อยมีใครผ่านนะ
ไม่ค่อยมีใครผ่านเพราะว่าให้อ้อมไปดีกว่า
มันจะเป็นสะพานข้ามตอนนั้นจะปลอดภัยกว่า

มันจะเป็นทางลัดในการเข้าไปเก็บหน่อไม้

จะเข้าไปเก็บหน่อไม้ที่สรรอ่างเก็บน้ำ

พร้อมกับภาพถ่ายติดวิญญาณครั้งนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้จังหวัดร้อยเอ็ดฮะนี่คือหัวใจของแม่
แม่เนี่ยยอมตายแทนลูกนะฮะ